เป็นเรื่องของคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ
ตัวลูกสาวเขาเองไปทำหน้าอก
ปรากฏว่ากลับมาถึงบ้านไม่ถึงหกชั่วโมงเสียชีวิต
แม่ก็คือติดใจแหละว่าลูกสาวเสียชีวิตเนี่ย
ผลชนะสูตรออกมาเนี่ยทำไมมันถึงไม่เกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าอก
คือผู้สื่อข่าวค่ะไปถามนางจำปีอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
ก็มีการร้องเรียนให้ช่วยตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตของตัวลูกสาวเขา
ก็คือนางสาวขนกวันอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นลูกสาวหลังจากเดินทางไปทำศัลยกรรมหน้าอกค่ะ
โดยกลับถึงบ้านพักของพี่สาวได้ไม่ถึงหกชั่วโมง
หมดสติแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
นางจำปีแม่ของผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนางสาวกระหนกวัน
เขากลับมาจากบาเรนนะคะช่วงวันที่ยี่สิบมีนาคม
ก็กลับมาเพื่อที่จะมาทำศัลยกรรมหน้าอก
แล้วก็มาพักกับพี่สาวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เขามีนัดผ่าตัดหน้าอกตอนช่วงเวลาประมาณ๒๑นาฬิกา
เสร็จทำทั้งหมดเนี่ยก็เวลาประมาณสักยี่สิบสามนาฬิกา
หลังจากนั้นลูกสาวมีอาการซึมแล้วก็มึนงง

ตัวลูกสาวเนี่ยเขาขอนอนอยู่บนโซฟาแล้วก็หลับไป
กระทั่งเริ่มมีอาการปวดตามร่างกาย
ก็เลยมีการไปบอกกับพี่สาวบอกว่าเขาปวดหลังมาก

หลังจากนั้นไอหนักจนนอนหลับไป

เข้าไปดูตอนช่วงเวลาประมาณตีสี่
จากนั้นก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิ

แต่ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้
ทีนี้ค่ะในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ก็มีการไปรับศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แล้วก็ได้ใบชนะสูตรศพมา
แต่ก็มีการระบุสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
บอกว่ามีเลือดออกบริเวณหน้าอก
แต่เขาไม่ได้ระบุว่ามีการผ่าตัดทำหน้าอก
พี่สาวเนี่ยเขาก็นำศพเนี่ยนะคะไปที่บ้านจังหวัดนครราชศรีมา

เนื่องจากว่าไม่เชื่อในการชนะสูตรการเสียชีวิต

เขาอยากจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ช่วยชันสูตรศพอีกครั้งหนึ่งลอง
ไปฟังเสียงน้องสาวของผู้เสียชีวิตดูค่ะ แล้วพอเจ้าหน้าที่มาถึง เขาก็เลยมามาถึงปุ๊บเขาก็วัดชีพจรก็บอกว่าพี่ชีพจรอะอ่อนมาก อ่อนมาก หนูอ่าเขาก็เลยจะปั๊มหัวใจ
แล้วทีนี้พี่เสริมหน้าอกมาปั๊มไม่ได้
หนูก็เลยบอกให้ขอให้เขาใส่ ออกซิเจนให้หน่อย

ชีพจรอะไม่เต้นแล้วชีพจรหยุดเต้นแล้ว

แต่ตอนนี้หนูยังไม่ได้บอกกับคลินิกยังไม่ได้แจ้งกับคลินิก
เพราะว่า หนูกลัวคลินิกเขาจะหนีเขารู้แล้วว่าทำนมมาแค่ ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้วตายหนูกลัวเขาจะหนีเลยแต่หนูได้ทำการ ลงบันทึกประจำวัน ทาง สนสภไว้แล้ว ปรากฏว่า
พอมีเหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่คลินิกดังกล่าวนะคะที่ปากเกร็ดนนทบุรีก็พบว่าคลินิกตอนนี้ก็คือ
ก็เปิดคลินิกเสริมความงามประเภทต่าง

บอกว่าปิดให้บริการไม่มีแพทย์